คืนนี้ก็เป็นคืนที่มีการเดินทางกลับ

หลายคนนะครับแล้วก็หลายภาคก็รถติดทีเดียวนะครับ
เรามีเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมีรถคันหนึ่งนะครับ
มาจากนครศรีธรรมราชจะไปฉลองส่งท้ายปีเก่ากับญาติที่เชียงราย
ระหว่างทางคนขับมีอาการหลับในทำให้เสียหลักชนต้นไม้เกาะกลางถนน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจสพเมืองแพร่เข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักชนต้นไม้เกาะกลางถนนสายแพร่ร้องกวาง
ในพื้นที่บ้านบุญเจริญตะบนแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ส่วนคนขับและผู้โดยสารรวมห้าคนได้รับบาดเจ็บ
ถูกกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีเด็กชายวัยสี่ขวบรวมอยู่ด้วย
ตำรวจสอบปากคำนางสาววารุณีหนูช่วยอายุ สามสิบเอ็ด ปี ที่นั่งมากับรถกระบะอีกคันทราบว่า
ครอบครัวเดินทางมาจากอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อไปเยี่ยมพี่ชายในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จังหวัดเชียงราย
โดยขับรถตามกันมาสองคันซึ่งรถเก๋งคันเกิดเหตุขับล่วงหน้ามาก่อน
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ตรงเกาะกลางถนนคาดว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับใน
เพราะขับรถมาเป็นระยะทางไกล ซึ่งอุบัติเหตุดังกล่าวถือเป็นรายแรกของจังหวัดแพร่ในช่วง เจ็ด วันอันตราย
อีกรายเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนประสานงากับรถพ่วง สิบแปด ล้อ ที่บรรทุกข้าวเปลือกมาเต็มคัน บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันใกล้กับสี่แยกท่าวุ้ง อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถเก๋งพังยับเยิน ภายในพบศพนายประสิทธิ์สุคนทวงศ์อายุ หกสิบหก ปีข้าราชการบำนาญติดอยู่เบาะที่นั่งคนขับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำร่างออกมา
คนขับรถพ่วงให้ปากคำกับตำรวจว่ากำลังบรรทุกข้าวเปลือกไปส่งที่โรงสีในตัวเมืองลพบุรี แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคันดังกล่าว พุ่งข้ามเลนมาชนอย่างจังทำให้คนขับถูกอัดติดคาซากรถเสียชีวิต
ขณะที่จังหวัดสุรินทร์เกิดอุบัติเหตุรถชนกัน สิบสาม คันรวดบนทางหลวงหมายเลข สองสี่หนึ่ง หน้าตลาดสดในเทศบาลตำบลกังแอนอำเภอปราสาทซึ่งรถที่ประสบอุบัติเหตุเป็นรถยนต์ สิบสอง คันและรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันทำให้การจราจรติดขัดหลายกิโลเมตรเพราะเป็นถนนสายหลักเชื่อมกับถนนสายสอง
สีคิ้วอุบลราชธานี และผ่านด่านชายแดนช่องจอมไทยกัมพูชา ตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ สิบเอกวันพจน์ชีโพอายุ ยี่สิบสี่ ปี ขับรถกระบะมาพร้อมกับทหารอีกสองนาย เพื่อเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ชายแดนอำเภอพนมดงรัก แต่พอมาถึงหน้าตลาดเช้าอำเภอปราสาท สิบเอกวันพจน์มีอาการหลับใน จึงเสียหลักพุ่งชนรถที่จอดอยู่ด้านหน้าตลาดอย่างจัง โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ